ของวัวกำลังต้อนวัวข้ามถนนจะให้ไปกินย่าในสวน
แต่ว่าในขณะข้ามถนนนั่นเองมีรถกระบะคันหนึ่งขับมา
แล้วก็ชนวัวจนวัวนั้นตายเป็นวัวท้องแก่ด้วยนะ
ส่วนคนขับรถกระบะนี่ก็บาดเจ็บ
สภาพวัวที่มันตายนะฮะ ท้องแก่แล้วก็เป็นเพศเมีย
อายุ ห้า ปีน้ำหนักประมาณ แปดร้อย กิโลกรัม
เป็นวัวพันฮินดูบาซิลนอนตายอยู่ริมถนน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนหน้าวัดใต้วิลัยธรรม
ในเขตเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ตำรวจได้รับแจ้งก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็นอกจากพบวัวมันตายแล้วก็พบรถกระบะ
ทะเบียนยะโสธรสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินเลยนะครับ

คือนายรัฐพลอันโนอายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นคนขับรถกระบะ
และเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในพื้นที่ร้อยเอ็ด
ก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตอนที่รถชนวัว
หน้าอกของเขาก็กระแทกกับพวงมาลัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ผู้บาดเจ็บอีกรายก็คือนายธีรพันธ์จันแก้วบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
อกจากนี้ยังพบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเสาไฟฟ้า
เพราะว่าถูกรถกระบะพุ่งชนจนได้รับความเสียหาย
นายสมศักดิ์จันสะคูอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของวัว
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกำลังต้อนวัวตัวดังกล่าว
วัวท้องแก่ตัวนี้นะครับออกจากคอกจะไปผูกเลี้ยงไว้ในสวน
วัวท้องแก่ใกล้คลอดแล้วระหว่างเดินข้ามถนน
จู่ก็มีรถกระบะคันดังกล่าวนี่แหละครับ
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนวัวของเขากระเด็นขึ้นไป
แล้วไปตกบนฝากระโปรงหน้ารถ
จากนั้นรถกระบะก็เสียหลักลื่นถลายไปชนเสาไฟฟ้าพังเสียหายนะครับ
ก่อนที่วัวจะตกลงกับพื้นสนามย่าด้านหน้าวัดตายคาที่

ก็จะดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
วัวก็ตายหน้ารถพังหมดเลยนะฮะ
เจ้าของรถกระบะก็บาดเจ็บนะครับ